เห็นใจค่ะคนที่ประสบภัยน้ำท่วมก็เลยนำข้าวนำของเนี่ยมาบริจาคให้กับผู้ที่เดือดร้อนในเหตุการณ์ครั้งนี้ยังไงก็ตามนะคะเหตุการณ์มันก็จะผ่านพ้นไปช่วยเหลือแบ่งปันกันค่ะ
รุนสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
ก็ต้องขอเตือนพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ทางตอนบนของประเทศไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานตอนบน
ในช่วงของหนึ่งถึงสองวันนี้ยังคงจะมีฝนตกลงมาอยู่นะคะ

พื้นที่ไหนบ้างค่ะตรวจสอบข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ยังคงเห็นว่าพื้นที่สีเขียวนั้นคือพื้นที่ที่มีเมฆปกคลุม
ถ้าหากว่ามีเมฆหนาหน่อยที่มีโอกาสก่อตัวเป็นฝนก็คือสีเหลืองสีส้ม
กลุ่มบริเวณตอนบนของประเทศนะคะ
ปัจจัยนั้นก็มาจากตัวของร่องมรสุมก็คือเส้นสีแดงสองเส้นคู่ขนานกัน
มันมาจากหย่อมความร้อนอยู่ในระยะใกล้ใกล้กันก็เลยเกิดเป็นร่องมรสุม
ตรงนี้จะมีฝนตกแม้ว่าร่องนี้จะดีดตัวขึ้นไปแล้ว
เนื่องจากอะไรคะถ้าหากเราดูภาพกว้างนะคะ
เราจะเห็นพายุสองลูกเนี่ยนะคะอยู่ด้านนี้นะคะ
ด้านนู้นนะคะมันดึงลมขึ้นไปนั่นเองค่ะ
ทำให้ร่องมรสุมที่เคยพาดผ่านตอนบนของประเทศเนี่ย
โก่งตัวสูงขึ้นแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปเบาใจไปค่ะ
เดี๋ยวสักวันพฤหัสวันศุกร์เนี่ยนะคะร่องมรสุมที่เคยพาดตอนบนของประเทศเนี่ย
มันจะคล้อยลงมาด้านโน้นนะคะมันจะคล้อยลงมาทับประเทศไทยโดยเฉพาะภาคอีสาน
แล้วคราวนี้เป็นคิวของอีสานตอนล่างกันบ้างนะคะก็จะทำให้บริเวณของประเทศไทยนะคะ
ก็จะมีฝนตกลงมาลักษณะของกระแสลมนะคะ
ก็ตอนนี้เนี่ยเป็นลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็พัดขึ้นไปค่ะ
กำลังปานกลางนะคะแต่ว่าก็ยังคงมีอิทธิพลทำให้ทั้งภาคใต้
ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกตกกระจายตกชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่
แต่ลักษณะการตกจะแตกต่างกันไปหนักบ้างเบาบ้างบางพื้นที่
จังหวัดที่ยังไม่ได้รับน้ำก็มีโอกาสที่จะได้รับน้ำ
รวมถึงน้ำที่เคยตกสะสมจากพื้นที่อื่นก็อาจจะไหลบ่าลงมาด้วยนะคะ

ตกช่วงบ่ายและค่ำนะคะภาคเหนือที่เป็นพื้นที่ติดกับขอบขอบ
ชายแดนแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายน่านก็ต้องระมัดระวังเพิ่มเติม
รวมทั้งอีสานด้วยนะคะเป็นอีสานตอนบนในระยะนี้
ส่วนภาคกลางนั้นก็จะเป็นจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาธกัน
ร้อยละสี่สิบของพื้นที่เน้นหนักที่
สะแก้วชนบุรีระยองจันทบุรีและตราด

ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ

ลงไปภาคใต้ฝั่งอนามันเช่นกันนะคะ
ตกมากหน่อยกระบี่ตรังสตูนขึ้นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ได้รับอิทธิพล
จากลมเช่นเดียวกันก็จะมีฝนตกช่วงบ่ายและค่ำ
เหมือนเป็นช่วงเวลาที่สะสมปัจจัยการเกิดความร้อนนั่นเอง
เพราะฉะนั้นในระยะนี้ยังคงต้องเตรียมการรับมือเรื่องทั้งการเดินทางแล้วก็สุขภาพด้วย
ส่วนพ่อแม่พี่น้องจังหวัดไหนนะคะที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงฝนตกฝนสะสม
ก็อย่าลืมค่ะเตรียมพวกอุปกรณ์ยังชีพต่างพกเอาไว้พูดตรง
กันง่ายว่าเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือ

แล้วก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่ประสบภัยกันด้วย
แล้วกลับมาติดตามสภาพอากาศกันใหม่นะคะ

ไปเลยค่ะ น้ำใจทน